เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นกรณีที่รถทัวร์ไปชนท้ายรถพ่วง
สุดท้ายมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมดเจ็ดศพด้วยกัน
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บสี่สิบเก้าราย
คุณผู้ชมคะล่าสุดวันนี้ชาวบ้านจากตำบลน้ำใสค่ะ
ที่ ขออภัยคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเตรียมจะนำศพผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยกลับพื้นที่
หนึ่งในผู้ที่รอดชีวิตนะคะแล้วก็เป็นผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเตือนคนขับรถแล้วนะคะให้ชะลอความเร็ว
แต่ก็ไม่ยอมทำนะคะสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น

เสียชีวิตเจ็ดแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าคน
ค่ะเป็นอุบัติเหตุรถทัวร์นำเที่ยว
ไปชนเข้ากับรถพ่วงบรรทุกมันสัมปะหลังที่แยกถนนตัดใหม่
เป็นถนนสาย สามศูนย์สี่ นครราชสีมากบินบุรี
ที่ตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมา
สุดท้ายสภาพรถเป็นแบบนี้เลยนะคะ
รถทัวร์พลิกตะแคงและสุดท้ายก็ เสียชีวิตเจ็ดราย

นายวิเชียนศรีศุกร์อายุ สี่สิบสาม ปีผู้รอดชีวิตเนี่ยนะคะบอกว่า

คนในรถพยายามบอกคนขับรถให้ชะลอความเร็ว
เพราะทุกคนเห็นว่าคนขับขับรถเร็วมาก
บางคนรู้สึกเหมือนคนขับจะหลับในด้วยซ้ำไป ก็เตือนนะคะเตือน ไปแล้วขอให้พัก อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าคนขับก็ไม่ยอมฟังค่ะทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
รถพ่วงก็ขับมาถึงสี่แยกเลี้ยวขวา จนเกือบจะพ้นทั้งคันแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่ารถทัวร์มาทางตรงแล้วก็มาชนท้ายรถพ่วงเข้าอย่างจังนะคะ
อันนี้เป็นภาพอุบัติเหตุที่จำลองให้ได้เห็นกันนะคะไปฟังเสียงผู้ที่รอดชีวิตหน่อยค่ะ มีคนเคยเตือนคนขับใช่ไหมว่าอย่าขับเร็ว อืม มีคนเตือนแกอยู่ เขาบอกว่าอย่าขับ อืมเตือนว่ายังไงคะ
เร็วไปไปเรื่อยๆก็ได้ แต่เขาวิ่งรถเร็วจริง วิ่งรถเร็วมาก ผมว่าไม่รู้เนี่ยสาเหตุมาเนี่ยอาจหลับในหรือว่าเบรกแตกก็ไม่รู้แต่ผมชนจังมากแรงมากแต่เราไม่รู้เลยตัวเองเจ็บด้วย เห็นคนร้องเต็มเลยจึงรู้เอ้า รถอุบัติเหตุรถเกิดอุบัติเหตุนี่ ไม่รู้ทั้งๆที่ขาตัวเองเจ็บ
ไม่ได้สนใจแล้วหาทางออกเลย สำหรับนายวิเชียรเนี่ยนะคะ
ก็มีอาการบาดเจ็บกระดูกขาซ้ายเนี่ยแตก ขาขวาข้อเท้าเอ็นฉีกนะคะ
คางแตกเย็บไปสี่เข็ม ขณะที่ภรรยาเนี่ยนะคะของเขาก็บาดเจ็บขาขวา
ท่อนท่อนอ่าท่อนบนเนี่ยหักไป หลานวัยสองขวบเนี่ยนะคะ
คนนี้ก็แขนขาหักแม่ของหลานก็บาดเจ็บเช่นกัน
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
รถคันที่เกิดเหตุเนี่ยขับหลงกับขบวนที่มาด้วยกันนะคะ
เขามากันสี่คันอีกสามคันเนี่ยวิ่งไปเส้นทางอื่น
ทีนี้คนขับก็เลยเร่งเครื่องรถนะคะอยากจะตามขบวนให้ทัน
สุดท้ายก็มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ ไปดูบรรยากาศที่บ้านน้ำใสหมู่หนึ่ง
ในตำบลน้ำใสอำเภอจตุรพักษ์พิมานที่ร้อยเอ็ด
ชาวบ้านเนี่ยค่ะกำลังเตรียมสถานที่รับศพผู้เสียชีวิตกลับภูมิลำเนา
ใช้วัดบ้านน้ำใสเป็นจุดรับศพทั้งหมดนะคะก่อนส่งมอบให้ญาติรับศพไป
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา นายวิมุตชัยกัญญาอายุห้าสิบเจ็ดปี
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะเขาเล่าว่าชาวบ้านในพื้นที่ตำบลน้ำใสเนี่ย
สมัครใจค่ะรวมกลุ่มเดินทางไปเที่ยวกันเอง
ก็มีการใช้สิทธิ์จากโครงการเราไปเที่ยวด้วยกันนะคะจากเว็บไซต์
ก็รวมตัวกันไปไม่ได้ไปเป็นคณะอสมตามที่มีกระแสข่าวเนี่ยออกไปก่อนหน้านี้
นายสมเพชรแสงพาราอายุ หกสิบสอง ปีเขาเล่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ได้รับการชักชวนจากชาวบ้านค่ะ
ในการมารวมกลุ่มไปเที่ยวครั้งนี้แต่เขาลงทะเบียนใช้สิทธิ์ไม่ผ่าน
ก็เลยไม่ได้เดินทางไปด้วย บวกกับเรามาคิดดูว่าถ้าไปเที่ยวแล้วยังได้เงินอีก หนึ่งพัน บาท
คิดว่าจะเป็นอย่างไรและการเดินทางในช่วงฤดูฝนก็อันตราย
ก็เลยทำให้เขารอดจากอุบัติเหตุครั้งนี้แบบโชคช่วยเลยล่ะค่ะ
อย่างที่นายสมเพชรบอกเนี่ยนะคะว่าถ้าไปแล้วได้เงิน หนึ่งพัน บาทด้วย
ประเด็นนี้แหละค่ะก็เลยเป็นเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดของชาวบ้านที่นี่
ที่เขาชวนกันปากต่อปากว่าถ้าไปเที่ยวแล้วจะได้รับเงินคนละ หนึ่งพัน บาท
ทีนี้ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยสนใจร่วมเดินทางเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นความจริงนะคะ